ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะอยู่ดีนะคะ
มีคนร้ายบุกมาแล้วก็ยิงสามหนุ่มที่เขากำลังกรีดยางกันอยู่ในสวนยางพารานะคะ
แล้วก็สองคนเนี่ยถูกยิงเข้าศีรษะเลยเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ส่วนอีกคนนึงถูกยิงเข้าที่ท้องนะคะ
ตอนนี้มีคนต้องสงสัยเขาสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะ
ที่ขอมากรีดยางที่สวนยางพาราแห่งนี้มาหลายวันก่อน
อยากจะขอมากรีดยางอยากจะขอส่วนแบ่งแต่ไม่ได้มากรีดยาง

แต่ผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็ไปพบกับตำรวจแล้วนะคะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

ที่บ้านเหล่าถาวรตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ตำรวจสพเมืองบึงการพร้อมด้วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยนธีธรรม

จุดเกิดเหตุก็คือในสวนยางพารานะคะ
อยู่ท้ายหมู่บ้านเหล่าถาวรห่างจากหมู่บ้านไปสักประมาณสามกิโลค่ะ
มีนายหมุนโพศีเป็นเจ้าของ
พอไปตรวจสอบกระท่อมในสวน
พบศพนายอุดมโพศีอายุยี่สิบเก้าปี

หมวกไหมพรมแล้วก็มีไฟฉายคาดอยู่ที่ศีรษะนะคะ
มือขวายังกำไฟแชคเอาไว้แน่นเลยค่ะ
จากการชนะสูตรมีร่องรอยกระสุนปืน

คือกระสุนเข้าหน้าผาก
เหนือคิ้วขวานัดหนึ่งกระสุนฝังใน

พบศพนายศักดาเขาภูเขียวอายุสามสิบสามปี
สภาพนอนหงายใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
กางเกงขายาวสีดำใส่รองเท้าผ้าใบสีดำ
มีกระเป๋าสีแดงคาดอยู่ที่เอว

เหนือหูซ้ายกระสุนเข้าไปนัดหนึ่งที่หัว
แล้วก็ที่ใต้ราวนมขวาอีกนัดหนึ่ง

คนนี้โดนไปสามนัดเนี่ยค่ะ ครับ
ห่างจากกระท่อมไปประมาณแปดสิบเมตร
พบนายชูพงศ์ต่อสมบูรณ์อายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้ได้รับบาดเจ็บแต่เจ็บหนักนะคะ

ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ในจุดเกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืน
จุดสามแปดออโต้สองนัด

นี่นะคะตำรวจก็รวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเมื่อคืน

ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลยค่ะ

ยักบัน ก็นอนเฉยแล้วเนาะ โอ้ตอนตอนตอนแสดงว่าหลังสามทุ่มมันมาครับนี่ เออนอนนอนสามทุ่ม
เจ้าของสวนที่เป็นพ่อของนายอุดมด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าทั้งสามคนที่ถูกยิงเนี่ย

พอเช้าก็แปลกใจว่าทำไม
ยังไม่กลับบ้าน ออกมาดูในสวนอ้าวพบว่าลูกถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเขาสงสัยคนนึง

เคยขอกรีดยางที่สวนนี้เมื่อหลายวันก่อน
แล้วก็ไม่พอใจเรื่องของส่วนแบ่งค่ากรีดยางด้วย
อาจจะเป็นคนนี้ที่แค้นแล้วก็มาก่อเหตุนะคะ
มันมาขอจีดอย่างน้ำบักนี่ ขอจีดอย่างน้ำลูกว่าสวนอย่างเขาปิด
ว่าผมมีเงินก็เลยมาขอจีบน้ำลูก จีบแล้วก็
เก็บขายผมก็ให้เก็บขายแล้วล่ะมีดนึง
บาทก็ไปให้บักนั้นสองร้อยค่าจีบ
มันก็มาตีอยู่เฮียนผมถามยายผมไม่รู้เรื่อง
ผมผมมาอยู่ มันว่าผิดกันบ้าน
แต่ทีนี้ค่ะในเปรี้ยวพอตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเปรี้ยวก็ไปหา
ตำรวจเองเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าผมไม่เกี่ยวไม่ได้ก่อเหตุ ครับ
นี้ไม่เกี่ยวด้วยเลยแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อค่ะตอนนี้
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ